อีกหนึ่งเรื่องราวที่เราจะไม่พลาดในการนำเสนอเลย

ต้นตะเคียนนี่แหละจังหวัดอ่างทองคุณผู้ชม
โอ้โหที่นี่นะศักดิ์สิทธิ์ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วอะ
ตะเคียนต้นนี้คือเจ้าแม่เรือนทองนะคะ
เจ้าแม่แก้วเรือนทองเป็นต้นตะเคียนที่อยู่ในห้องแอร์เลยนะ

เคยเห็นแต่ตะเคียนอัลดอร์ อินดอร์ อันนี้ตะเคียน
ถูกต้อง มีแอร์คอนดิชั่นให้ด้วย
ใช่ก็คือหน้าร้อนไงเดี๋ยวตะเคียนร้อนนะคะ

ที่สวนป่าบ้านเสาตำบลสาวร้องไห้จังหวัดอ่างทอง
โอ้โหคึกคักมากนะคะเพราะว่า
ชาวบ้านเนี่ยเขามาพร้อมกับคณะละครจำลองเจริญศิลป์
มาทำการแสดงรำแก้บนให้กับเจ้าแม่แก้วเรือนทอง
ตะเคียนศักดิ์สิทธิ์อายุร้อยปีที่อยู่ในนั้นนะคะ
นางจำลองเจริญศิลป์หัวหน้าคณะละครเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าถูกว่าจ้างมามาจากชาวบ้านหลายรายเลย
ให้มารำถวายมือพร้อมแสดงละครแก้บนให้เจ้าแม่ดู

โอ้โหถูกกันเยอะเลยหลายต่อหลายรายนะคะ
ซึ่งสำหรับตะเคียนแม่แก้วเรือนทองเนี่ยนะ
ถือว่าเป็นตะเคียนศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านแถวนั้นน่ะ

เขาบอกว่าถ้าใครได้มากราบไหว้มาขอพรนะ
ประสบความสำเร็จจะมีโชคมีลาบ
ครั้งนี้นะไม่ใช่งวดแรกที่แม่แก้วมาให้โชคให้ลาบกับชาวบ้าน
แต่ก่อนหน้านี้ก็ให้โชคให้รับกับชาวบ้านมาแล้ว

แม่แก้วมีห้องแอร์แล้วอะ
ใช่ตามที่เราเคยเล่าไปครั้งก่อนเนี่ย
โอ้โหคนที่เขาเชื่อเรื่องนี้นะ
แล้วเขาบอกว่าตัวเองก็ได้โชคได้ลาบจากเนี่ยต้นตะเคียนต้นนี้

นั่นแหละเท่านั้นยังไม่พอนะคะ
หลังจากรำถวายแก้บนกันเสร็จ

ถ้าแก้บนกันเสร็จแล้วก็ต้องขอกันต่ออีกค่ะ

เขาบอกว่าก็หวังว่าเอองวดหน้าก็จะได้เลขเด็ดกลับไป

เอาให้ดูกันพอหอมปากหอมคอเท่านั้นแหละ
อยากให้คุณผู้ชมงมงายอะไรไปมากกว่านี้
อันนี้เรานำเสนอให้ดูว่าชาวบ้านเนี่ยเขาถูกขอพรได้โชคได้ลาบ
ก็มาแก้บนกันก็เป็นความเชื่อของเขา
เพราะฉะนั้นย้ำกันหน่อยละกันคุณนิวนาว
ในเรื่องของความเชื่อแบบนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ
แต่ว่าใครอยากจะพิสูจน์ด้วยตัวเอง
หรือว่าอยากจะไปดูเจ้าแม่ตะเคียนในที่ร่ม

ไม่ได้ว่า แล้วแต่แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละ ความเชื่อนะ
คนนะก็ย้ำตรงนี้ว่าใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ